คุณผู้ชมมาต่อกันที่สาวฮอตแห่งปีต้องยกให้เธอคนนี้จริงนะคะ
สำหรับอิงฟ้าวราหะค่ะปีนี้พี่ฟ้าอายุครบ ยี่สิบแปด ปีแล้ว
ผ่านวันเกิดกันไปคุณผู้ชมค่ะ
ไม่รู้มาแน่ไม่มาแน่แต่บอกเลยว่าความฟินมาแน่งานนี้นะคะ
ฉลองวันเกิดเข้าสู่ ยี่สิบแปด ปีของอิงฟ้าวราหะ
ดูค่ะคนไหนอิงฟ้าคนไหนอิงฟ้า ชุดแดงเออมาเป็นในลุคเสี่ยเบิ้มแบบตัวพระ แดง
สไตล์แบบพระเอกลิเกหล่อมาก เอฟ ซี เห็นลุคนี้กร้าวใจบ่ไหวจ้า
งานเมื่อคืนนี้ค่ะคนสำคัญมาร่วมฉลองวันเกิดพี่อิงฟ้ากันเพียบเลย
ทั้งคุณแม่ของน้องอิงฟ้านะคะแล้วก็พี่นวัดนะคะเพื่อนมิสแกรนด์
ที่สำคัญน้องชาลอตคู่จิ้นคู่ใจของ โอ้ย โอ้ยอะไรอะ
น้องหอมพี่เดี๋ยวพี่ก็จะหอมคืนด้วยนี่แหละค่ะคือฟินมากกรี๊ดกันคอแตกเลย
จังหวะที่อิงฟ้าเขาไล่คาถาหลวงพ่อกลวยเป่ามนต์เสน่ห์ให้น้องชาลอตหลงไหลนะคะ
สรุปว่าขอเป็นผัวเมียกันแบบจูจีนะอันนี้เป็นฟิลแบบสไตล์ลิเกนะ

หยุดภาพผู้ชายแย่งอยู่หมดไว้เพลินอยากหาผู้
ในเมื่อเป็นผัวเมียกันแล้วอะ
โอ้โหคาถาหลวงพ่อกลวยทำงานแบบทันใจมากเลย
สวดปุ๊บเป่าเพียงปั๊บ

เสร็จปุ๊บพี่ฟ้าเข้าจู่โจมหอมเข้าฟอดใหญ่

สำหรับเสียเบิ้มอิงฟ้าจิโปะ

นั่นน่ะสิ วันเกิดเขา วันเกิดเขา